เมื่อวานนี้ใครไปอยู่แถวท่าพระเนี่ยอาจจะตกใจตกอกตกใจกันนะคะเพราะว่ามันมีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะ
ผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ร่างของเขาเนี่ยร่วงลงมาจากสะพานท่าพระแล้วก็ลงมาเสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยค่ะ
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าที่ขมับข้างขวาเนี่ยนะคะมีรูกระสุนปืนแล้วลูกกระสุนเนี่ยมันไปตุงอยู่ที่ขมับข้างซ้ายไม่ทะลุออกไป
ตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องเร่งตรวจสอบกันว่าตกลงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ถูกฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายกันแน่นะคะ
พอไปสอบสวนดูเนี่ยก็รู้มาว่าผู้ชายคนนี้เป็นเซียนพระนะคะ ซึ่ง ชื่อว่านายวันชัย ศักดิ์ศรีเจริญยิ่งอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ
ตำรวจสนท่าพระเขาได้รับแจ้งมาว่ามีชายเสียชีวิตอยู่กลางถนนบริเวณสี่แยกท่าพระก็รีบไปตรวจสอบ
สภาพศพอย่างที่บอกค่ะมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะบริเวณขมับขวา
ใกล้กันมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่ข้างด้วย
มีรองเท้าแตะหนึ่งคู่ถูกถอดทิ้งไว้ด้วย
ไปถามนางสาวพรเพ็ญศักดิ์ศรีเจริญยิ่งน้องสาวผู้ตายค่ะ
เธอบอกว่าปกติแล้วพี่ชายเนี่ยพักอยู่กับญาติพี่น้องอยู่ในซอยวัดสังกระจายย่านถนนอิสรภาพ
อาชีพก็คือเป็นเซียนพระจะซื้อขายพระเครื่องช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยพี่ชายมานั่งร้องไห้อยู่หลังบ้าน
ท่าทางเหมือนจะเครียดเรื่องหนี้สินที่ไปหยิบยืมมา ประกอบกับระยะหลังๆก็มักจะบ่นให้ฟังอยู่บ่อยๆอะค่ะว่าถูกคนที่เช่าพระด้วยกันเนี่ยเบี้ยวเงินไม่ยอมมาจ่ายค่าเช่า
ก็เลยไม่มีเงินไปหมุนเช่าพระ แถมยังถูกเจ้าหนี้ที่เป็นคนรู้จักกันเนี่ยทวงถามเรื่องเงินหลายต่อหลายครั้งแล้ว
กระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เอ่ยปากขอยืมเงินพี่สาว สามหมื่น บาท บอกขอยืมไปใช้หนี้ก่อน เดี๋ยวพอได้เงินมาแล้วจะรีบเอามาคืน
พี่สาวบอกได้เดี๋ยวให้ยืมเลยแต่ว่า ต้องเป็นวันจันทร์นะเพราะว่าต้องรอธนาคารเปิดก่อน เดี๋ยวธนาคารเปิดปุ๊บจะเบิกมาให้เลยแต่ก็ไม่คิดว่าจะไม่ทันการแบบนี้ค่ะ อืม

ของคัน แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่
มีกระโดดสะพาน กระโดดสะพานด้วยขาหักสองข้าง เขาก็ใส่ไอ้เหล็กอยู่ นานแล้วอะ เมื่อไหร่ สาเหตุที่ทำไปเนี่ย
เรื่องเงินมาจากเงินแบบเงินเขาหมุนเวียนไม่พอ

บางทีเราก็ยืมเรามั่งยืมพี่สาวมั่ง

เช่นเดียวกันกับนายภูชนะศักดิ์ศรีเจริญยิ่งนะคะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตอีกคนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของพี่ชายเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องแก๊งทวงหนี้

เพราะว่าที่บ้านไม่เคยไปกู้เงินนอกระบบ
และไม่มีใครเคยมาข่มขู่ถึงบ้านด้วย
ถ้าจะพูดถึงคนที่พี่ชายไปหยิบยืมเงินเนี่ย
ก็เป็นคนรู้จักกันแต่เขาไม่ได้มาข่มขู่หรือว่าคุกคามอะไรเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจสอนอท่าพระบอกว่า
เดี๋ยวขอรอผลตรวจพิสูจน์จากนิติเวศก่อนละกัน
แต่ตรวจสอบเบื้องต้นจากภาพกล้องวงจรปิด

ตำรวจให้น้ำหนักไปที่การฆ่าตัวตายมากกว่าถูกฆาตกรรมค่ะ
และการให้การของครอบครัวเองก็บอกเหมือนกันว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายบ่นเรื่องหนี้สินบ่อยมากแล้วก็ไม่เคยจะไปมีเรื่องหรือศัตรูกับใครที่ไหนด้วยตำรวจ
ก็เลยคาดการณ์ว่าผู้ตายคงขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนสะพานถอดรองเท้าแล้วก็ไปนั่งห้อยขาอยู่ริมสะพานก่อนจะตัดสินใจใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าไปที่ขมับตัวเอง